ทานไอศครีมกันดีกว่าคุณผู้ชมไอศครีมร้านนี้บอกเลยกินแล้วจะละลายอะ
แบบอยากเห็นหน้าพ่อค้า อยากเห็นหน้าพ่อค้าขายไอติม
น่ารักมาก
กติขายที่ไหนคะ แถวไหนนะ ทำไงได้น้อง แต่ก็หันไป

คนถ่ายคลิปมาแหละ ใจ

มาลง ติ๊กต็อก เนี่ยจริงๆไม่ได้ให้ดูแค่ความน่ารักความหล่อของน้องหนุ่มคนนี้ที่เขาขาย แต่จุดประสงค์ก็คืออยากจะช่วยเออ อยากช่วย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
ถ้าอยากจะแบบว่าไปดูไปช่วยเหลือเขาอะไรอย่างนี้
ก็ต้องบอกว่าจริงน้องก็เป็นคนขยัน

ซื้อเหมาหมดถังเลย ไม่กะเหลือให้ใครเขาได้กินเลยเหรอครับ
จริงตอนแรกดิฉันก็จะคิดแบบนั้นแหละติดอย่างเดียว
อะไร ก็คือ ไม่มีตังค์
แซวขำนะคุณผู้ชมไป